คุณผู้ชมคะมาดูคนร้ายที่ไปก่อเหตุลักษัพ
ก่อเหตุเสร็จหนีแล้วถึงขั้นหนีแบบกระโดดลงแม่น้ำแม่กลอง
แต่สุดท้ายพอกระโดดลงไปในแม่น้ำคุณผู้ชม

กระโดดลงไปปุ๊บตะโกนร้องให้ตำรวจที่ไล่ตามจับช่วยหน่อย
จนตำรวจต้องไปช่วยคนร้ายขึ้นมาจากน้ำก่อนนะคะ
นี่คือตำรวจช่วยชีวิตคนร้าย
ก็คือนายชัยยศรัชดานะคะ
ก็นำขึ้นมาจากน้ำคือน้ำเชี่ยวมาก
นี่คือแม่น้ำแม่กรองรอดตายหวุดหวิด
นายชายศเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดสมุทรสงคราม
ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหาสถาน
โดยใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิด

คือเมื่อคืนวันที่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ
นายชัยยศผู้ต้องหากับเพื่อนชื่อในมี่

สองคนนี้ไปลักทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ห้าตำบลเมืองใหม่
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม

หนีมาที่ตำบลจอมประทัดอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
ก็เลยไปตรวจสอบเพื่อที่จะจับ

ลงรถที่หน้าสพอำภาวา

ลงจากรถหน้าโรงพักวิ่งหนีเลยแล้วกระโดดลงแม่น้ำแม่กลองเลยค่ะ
แต่น้ำมันเชี่ยวมากอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป

ประเด็นคือที่กระโดดลงน้ำเนี่ยตัวเองว่ายน้ำก็ไม่เป็นนะ

สุดท้ายก็ต้องตะโกนร้องให้ตำรวจให้คนแถวนั้นมาช่วยค่ะ
นายชายศก็ยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
วันเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปกับในมี่

กระโดดน้ำหนีเพราะไม่อยากติดคุก

ก็นำตัวไปสพอำภาวาแบบนี้นะคะ

โดดน้ำกระโดดคลองหนีอันนี้มันแม่น้ำใหญ่เลยนะ

อย่าไปก่อเหตุลักษัพสิก็ไม่ต้องหนีไม่ต้องกระโดดลงน้ำ